ปัญหาก็คือว่า ทั้งสิบสามคนเนี่ยเขาออกมาไม่ได้
เพราะน้ำมันท่วมถ้ำเราก็ไปตามหาเขาไม่เจอ

จะทำยังไงนะฮะตอนนี้ใช้วิธีการล่าสุดก็คือการ
ใช้เครื่องมือไปขุดบ่อบาดานบริเวณใกล้ปากถ้ำ

อย่างที่คุณจุธารัฐอธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับ

ล่าสุดเนี่ยในพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะครับ
จะรายงานสดเข้ามาจากพื้นที่นะครับ
ที่ถ้ำขุนหลวงเป็นคุณอรพันธ์นะครับ

คุณผู้ชมคะความคืบหน้าภารกิจการค้นหาสิบสามผู้สูญหาย
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย
ต้องบอกว่าขณะนี้แม้ว่าจะดึกแล้วนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานกันอย่างขมักเขม่นค่ะ
เพื่อแข่งขันกับเวลาโดยเฉพาะเรื่องของการจัดระเบียบการปรับพื้นที่นะคะ
ตอนนี้ได้มีการนำดินคลุกหินคลุกนะคะ
มาปรับพื้นที่เทถมถนนที่ก่อนหน้านี้เป็นดินเลนดินโครน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้มีความสะดวกสบายในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
พาคุณผู้ชมมาดูบริเวณส่วนทางด้านนี้นะคะ
ก็ยังคงมีอาหารนะคะให้ทางเจ้าหน้าที่ที่ยังคงปฏิบัติงานอยู่อย่างต่อเนื่อง
ได้รับประทานอาหารผ่อนคลายความหิว
ขณะเดียวกันเราจะเห็นว่าพื้นที่เริ่มมี

หลังจากได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขณะเดียวกันทางสื่อมวลชนค่ะ
หลายสำนักวันนี้เองก็ยังคงปักหลักบางสื่อนะคะ
ถึงกับขั้นนอนค้างที่นี่เพื่อที่จะเฝ้ารอติดตามสถานการณ์
ความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ที่วันนี้เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ตลอดทุกวินาที
เพื่อที่จะร่วมค้นหาสิบสามผู้สูญหายที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำ
ไปพร้อมพร้อมกับคุณผู้ชมเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ
สิ่งสำคัญนั่นก็คือการเร่งเข้าไปช่วยทั้งสิบสามคน
ให้ออกมาจากถ้ำได้อย่างเร็วที่สุด
ซึ่งนี่เป็นภารกิจหลักสำคัญที่เจ้าหน้าที่ตอนนี้
กำลังพยายามสุดความสามารถ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าในช่วงนี้

รายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน